สวัสดีครับมาติดตามสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในช่วงนี้เองพื้นที่ภาคใต้อาจจะยังเป็นพื้นที่ที่ต้อง รับมือกับฝนที่ค่อนข้างหนักหน่วงหน่อยนะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับภาพถ่ายดาวเทียมก็แสดงการก่อตัวของกลุ่มฝนหนาแน่นเลยทีเดียวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วก็มี
ลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณอ่าวไทยนะครับช่วงเย็นๆที่ลมแรงหน่อยก็จะพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างทีนี้เรื่องของกระแสลมนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่มีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยเพราะว่าพัดความชื้นเข้ามาปกคลุมและความชื้นเหล่านี้ก็จะกลายเป็นฝนต่อไปในระยะนี้จะสังเกตว่ายังคงเบาอยู่นะครับแต่ว่าตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้าจะสังเกตว่ามีกำลังแรงขึ้นนั่นหมายความว่าสามารถเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมได้มากขึ้นแล้วก็ฝนมีโอกาสเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียว

ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับหลังจากนั้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้าสูงสุดจะอยู่เพียงแค่สามสิบต้นๆเท่านั้นนั่นหมายความว่ากลุ่มฝนกลุ่มเมฆมีบทบาทเยอะเลยทีเดียวกับสถานการณ์สภาพอากาศสถานการณ์อุณหภูมิในเมืองไทยนี่คือการคาดการณ์การเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับก็จะสังเกตว่า กลุ่มฝนเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับโดยเน้นๆส่วนใหญ่ในบริเวณปีกตะวันตกก็คือฝั่งที่ติดกับพม่าซะส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่อยู่ในบริเวณ